กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับ
กับผมพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่เคารพนะครับ
ก่อนอื่นนั้นผมคงต้องชี้แจงในขั้นต้นก่อนแล้วกัน
เพราะที่ท่านกล่าวมาทั้งหมดท่านก็ไม่ไว้ใจผมในหลายเรื่องด้วยกันนะ
แล้วก็หลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่เป็นทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็ไปถึงอนาคตด้วยนะครับ
ผมไม่ได้โกรธท่านเลยนะ วันนี้ผมก็จะเห็นรอยยิ้มผมก็แจ่มใสมาตลอด
นะฮะเพราะฉะนั้นกลับเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับ
วันนี้สิ่งที่ผมเข้ามาวันนี้ผมเข้ามาด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ถึงแม้ว่าจะมีการอะไรปล่อยข่าวให้ข่าวมาเยอะแยะมากมาย
ว่าจะต้องมาเผชิญศึกในศึกนอกอะไรของผมเนี่ย
ผมถือว่าเป็นกลไกของประชาธิปไตยไทย
ซึ่งวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้
โดยรัฐมนูลฉบับนี้ ซึ่งหลายท่านทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละครับ
เมื่อประเทศเรานั้นเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ ไม่ว่าจะสภาผู้แทนวุฒิสภาต่างๆเหล่านี้ ตามที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ร่างออกมาแล้ว นะตามบทบัญญัติดังกล่าวนั้นมันอาจจะไม่ถูกใจใครทั้งหมดหรอกครับ
หน้าที่ที่คณะบุคคลดังกล่าวนะก็ต้องดำเนินการให้ถูกต้องให้เป็นไปตาม มติของประชาชน
ในการเลือกสอสอเข้ามาสวก็บางส่วนนะครับ
ที่คัดเลือกเข้ามาด้วย นอกจากคัดสรรแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนสิ่งสำคัญที่สุดคือ
ประชาชนเป็นผู้เลือกทุกท่านเข้ามา
ผมเองเข้ามาสู่กระบวนการด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วจำได้ไหมครับว่าผมได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ เกิน สองร้อยห้าสิบ นะ
ก็มากกว่าฝ่ายค้านนะแล้วไม่ได้ใช้คะแนนเสียงของสวมันเลย
บทบรรยัติมีมาแล้วและท่านก็ใช้บทบรรยัตินี้แหละ
ในการเข้ามาเป็นเป็นสมาชิกในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่อยู่ในสภาแห่งนี้
ทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายร่วมรัฐบาล
ก็ต้องทำอะไรให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนและประเทศชาติ
เราจะต้องมาพินาร่วมกันนะครับรับฟังความคิดเห็น
ตามมติที่ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจผมนั้น
ประชาชนทุกคนฟังอยู่ทั้งประเทศนะครับ
บางครั้งเนี่ยมันต้องมีหลักฐานมีแนวทางปฏิบัติ
ที่ชัดเจน ถ้าพูดหนึ่งแล้วไปสามไปสี่เลย
บางทีขั้นตอนตอนนี้มันประชาชนไม่ทราบหรอกนะครับ
เดี๋ยวขั้นตอนตอนนี้ ขออนุญาตท่านประธานสภานะครับ ประธานรัฐสภาช่วยกรุณา
ผมอาจจะต้องให้ผู้ที่ถูกพาดพิงกระทรวงหน่วยงานต่างชี้แจงเพิ่มเติมจากผมนี้ครับ

ในเรื่องแรกว่าผมเป็นผู้มายึดมั่นและศรัทธาต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ
การลบล้างรัฐธรรมนูญต่างๆที่ว่ามาทั้งหมด ผมไม่เคยมีความคิดอย่างนี้เลย

ผมจำเป็นต้องขออนุญาตกล่าวไปก่อนวันที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
มันเกิดอะไรขึ้น พี่น้องประชาชนเห็นไหมครับ
ภาพทางโทรทัศน์ทางทีวีนะทั้งในปีห้าสามทั้งในปีห้าห้าเจ็ด มันเกิดอะไรขึ้นครับ
นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ผมต้องมายืนอยู่ตรงนี้
นะจะด้วยวิธีทางไหนก็แล้วแต่
ผมจำเป็นต้องแก้ปัญหาของประเทศ

สงบความเรียบร้อยแล้วเดินหน้ามาสู่การ

ธรรมนูลนะครับซึ่งทุกอย่างก็เป็นไป

ผมเปิดอกแล้วกันสมัยก่อน

ผมโกงนี่แหละถ้าย้อนกลับไปมันก็เยอะ
เยอะไหม

ไม่ต้องตอบดังๆก็ได้นะเพราะ

มันมีมาต่อเนื่องนะมีเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น

ความไม่สงบเรียบร้อย

ต่างเหล่านี้และมีกระบวนการทำลายอำนาจ
ตุลาการต่างๆไม่ยอมรับ

ใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มาแล้วนะครับการออกกฎหมายนิรโทษ
กรรมในเวลากลางคืน

นั้นนะครับ ในการแก้ไข รัฐ
ธรรมนูลหลายฉบับฉบับโน้น
ห้าสิบก่อนหน้านี้นะซึ่ง

ไปดูนะกฎหมายการกู้เงินกฎ

นำข้าวเยอะแยะไปหมด
นะนั่นน่ะวันนั้นท่านก็
ท่านใครทำผมไม่รู้นะผมไม่ได้กล่าวถึง

หมด ท่านต้องเปรียบเทียบดูนะ
ผมอยากให้ประชาชนทุกคนได้เปรียบเทียบดู
นะ ผมก็ใช้ใช้ข้อเท็จจริง
มาพูดกับท่านนะมีหลักฐานทุกประการ
นะครับ การใช้อำนาจที่ได้มาโดยไม่ชอบ

ผมไม่เคยไปก้าวล่วงใครแม้กระทั่ง

ก็ไม่เคยไปลงโทษใครจับใครติดคุก
มีแต่เมตตามีแต่ให้ให้
เบาๆลงหน่อยคุยกันอะไรกันผมก็

ผมใช้คำพูดอะไรนะหยาบคายกริยา

ผมหรอกเขาก็รู้จักนิสัยผมจะ
ท่านเอาสิ่งที่ผมพูดวันนี้กับสิ่งที่พูด
ห้าปีทั้งหมดมารวมกันอยู่ในคลิปเดียวกัน

นะผมไม่ได้ชี้หน้าใครนะครับ

ผมผมไม่เคยว่าท่านเลยใช่ไหม

สร้างความรู้สึกที่

ยิ้มแย้มแจ่มใส พูด

เข้าใจผมหมดอะนะเพราะฉะนั้นหลายอย่าง

ผมหลายอย่างที่ในอดีตที่พูดมาก็
ถ้าใครไม่ไม่เชื่อมั่นผมใคร
ไม่ร่วมมือกับผมภูเก็ตก็โดนไปแล้ว
นะถ้าไม่เลือกของเราก็ไม่มีลมจะ
ทำให้นะทำนองเนี้ยนะ อันนี้มันไม่
เทียมกันทางทางกฎหมายด้วยนะครับ
รัฐบาลทำทุกจังหวัดให้พี่น้อง

ยากมันอาจจะช้ามันต้องใช้เงินมาก แต่

การใช้เงินปลายทางอย่างเดียวหรือ

ทุนการผลิตการประกอบการ
การให้ความรู้ต่างการหาวิธีการ

ขั้นต้นไปก่อนนะครับแล้วก็
วรรค์ภูเก็ตก็โดนไปทั้งคู่
นะหลายท่านก็ไปพูดข้างนอกว่า

ไม่ได้จำคำพูดเหล่านี้ได้ว่าใครพูด
ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ผมผมคิดว่าผมจะ
ไม่ทำอะไม่ทำเพราะเป็นกลไก

ล่วงอำนาจของศาลขอ

ทำความผิดไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน

ทำได้ผมคิดว่าทุกคนก็กลัวความผิดเหมือน
กันนะ ในเรื่องของทนายทนาย

การเรื่องเหล่านี้เพราะท่าน กล่าว
อ้างผมมาเยอะแยะพอสมควรนะครับ

มั่นผมพูดไปแล้วนะ ไม่ได้เกิดจาก
เจตนาของผมเกิดจากความเสียหายที่เกิดขึ้น
เรื่องเศรษฐกิจ
มีปัญหาว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้น
ในปีห้าเจ็ดนั่งอยู่นี้ก็ทราบดีทุก
คนนั่งอยู่กับผมก็มีใช่ไหม

ปีห้าสาม ปีห้าเจ็ด
นะใครถูกถูกตีในรถ
มันมีมาต่อเนื่องมีเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น
ทหารบ้างเหล่านี้เป็นเรื่องมันเกิดขึ้น

อีกนะผมรู้เดี๋ยว
ถ้าก็จะ ก็ถ้าถ้าถ้าพูด

นะเพราะฉะนั้นการใช้

ปัญหาปัญหามาจากกระทรวงที่เกี่ยวข้อง

คสช. แล้วก็

ดีที่สุดนะครับ หลายอย่างแก้

คมนาคมเรื่องการสร้างรถ

ต้องใช้กฎหมายปกติเขาด้วย

นี่ผมไม่ทำหรอกครับ มันต้องใช้กฎ

ทำงานแล้วทุกหน่วยงานไปใช้กฎ
หมายของตัวเองเป็นกฎหมายที่เป็น

ใช้ในการบูรณาการเข้าใจไหม

อันนี้ของรัฐธรรมนูญใครจะพูด

ท่าน หลายอย่างที่รัฐบาลก็เคย

ส่งไปแต่เมื่อรับแก้ไข

รรมการ นะการร่างรัฐธรรมนูญ

ดีในช่วงที่ผมเข้ามาห้าปีกับเนี่ย

ดีครับที่ถูกดำเนินคดีแล้วและคดี

ไหม เคยได้รับการ ดำเนิน

ไม่ด้วยหลักฐานด้วยพยานซึ่ง

หลาย ในเรื่องของการทุจริตเหรอ

การไม่ว่าจะกรรมการ พี พี พี

ไปไม่ได้หรอกครับคณะกรรมการห้าสิบคน

ครับ ในเรื่องของอะไร

เรื่องเอื้อประโยชน์

มันก็เป็นการวิเคราะห์

นะซึ่งมันอาจจะใช่
ไม่ใช่ก็ไม่รู้คาดการณ์แต่ท่าน

เกิดอะไรขึ้น ประเทศไทยเผชิญ

เหล่านี้เพื่อจะแก้ปัญหาต่อไป

ผมให้ผมผมเรียกว่าเท

มันก็ไม่ใช่อีกรัฐบาลที่ดู

ของเขาซึ่งไม่ได้มากเลยเมื่อคิดถึง
รายหัวแต่เขาสามารถที่จะไปซื้อข้าวซื้อ

แล้วไม่ได้ซื้อในร้านค้าใหญ่ด้วย
มาตรการชิมช็อปใช้ก็
ในส่วนของร้านค้ารายใหญ่
เขามีส่วนในการขายของพวกนี้เพียงแค่

นะครับ เรื่องการต่อสัญญาเลิก

ผมหรือเปล่าก็ไม่ใช่อีก
ผมจำเป็นต้องเอามาแก้ไขผมทิ้งต่อไปไม่ได้เพราะ
มันเริ่มจะเข้ากระบวนการตัดสิน ซึ่ง
หลายหลายท่านไม่รับผิดชอบ

นะครับ เรื่องบัตรสวัสดิการ
เรื่องอื่นๆนะครับเดี๋ยวคงจะต้อง
ใช้เวลาพอสมควรในการชี้แจงในเรื่อง

นะครับ เรื่องของการ อืม
จริงแล้วเขาบอกไม่ให้ผมพูดมากนัก
ใช่ไหม ผมพูดแค่นี้แหละจะ
อารมณ์ ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยอารมณ์ดีทุกอย่าง ลุก
ของผมเป็นอย่างนี้ นะคือ

นั้นผมก็จะต้องรักษาสัตว์ของผมเอง
จิตใจผมก็ต้องรักษาจิตใจของ

คำอภิปรายที่เป็นประโยชน์ นะถ้าไอ้นี่

ไม่ดีแล้วเดี๋ยวผมชี้แจงก็กรุณา
ฟังคำตอบของของพวกผมด้วย

มากโดยเพราะยิ่งในเฟคนิวในสื่อ

ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราช
สีมาพรรคเพื่อไทย กับผมขอผู้
ผมขอประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายก็คือ
ท่านนายกรัฐมนตรี ที่ได้กล่าวข้อ

แห่งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่าน

ความตอนหนึ่งว่า ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
นั้นไม่ได้ใช้เสียงของสมาชิก
ที่สภาเลย แต่ผมจำได้ในวันโหวต
นายกรัฐมนตรี เป็นการประชุม
ร่วมกันของระหว่างสสและสว วัน
นั้นสมาชิกวุฒิสภานี่ได้ร่วมโหวต
นายกรัฐมนตรีด้วย เพราะฉะ
นั้นข้อความที่ท่านนายกกล่าวนั้นจึงเป็นข้อ
ความอันเป็นเท็จ

ครับ นายกรัฐมนตรีไม่ได้ทำผิด